ไปดูกันต่อที่ชนบุรีคุณผู้ชมแล้วก็พี่ก๊อฟจำได้ไหมคะ
มันมีผู้ชายคนหนึ่งที่เคยอยากเป็นบุสลี
เมาแล้วก็กระโดดลงไปสะพานถูกต้องไหมคะ
เขาเมาเสร็จแล้วไปฉี่ฉี่อยู่ที่บริเวณสะพานนี่แหละ
แต่เป็นคนละจุดกันกับหนุ่มที่เป็นบุสลีรอบนั้นนะคะ
รอบนี้เขาไปฉี่ฉี่เสร็จแล้วพลัดตกลงไป
ทีนี้แฟนสาวเห็นแฟนสาวเห็นบอกเฮ้ยแฟนหนุ่มเมาเหล่าก็พัดตกลงไปอยากจะไปช่วย
แต่ช่วยไม่ได้นะคะและทั้งสองคนก็อยู่ด้านล่างติดโครนอยู่แบบนี้ค่ะ
ไม่สามารถขึ้นมาได้เลยตัวแฟนนุ่มก็พยุงช่วยเหลือตัวเองไม่ได้
ขณะที่แฟนสาวอยากลงไปช่วยพอลงไปช่วยเสร็จปุ๊บสุดท้ายขึ้นมาไม่ได้ทั้งสองคน
ตรงนี้คุณผู้ชมอาจจะสังเกตว่าถ้ามันเกิดเหตุบ่อย
มันเป็นจุดที่คนเขาจะไปจอดรถแล้วก็ชมวิวกันดื่มกันกินกัน
แล้วมันเป็นขอบเตี้ยไอ้ขอบเขาเรียกว่าอะไรระเบียงใช่ไหม
ตรงขอบกั้นมันเตี้ยคนสามารถไปเดินได้ไปยืนได้แล้วก็พัดตกกันอย่างนี้
นี่ค่ะคือแบบเกิดขึ้นกลางดึกเลยนะคะสักเที่ยงคืนครึ่งที่ผ่านมา

จุดนี้เนี่ยนะคะเป็นสะพานสะพานอยู่ในพื้นที่ตำบลอ่างศิลาอำเภอเมืองจังหวัดชนบุรีค่ะ
ที่เกิดเหตุอย่างที่บอกเลยว่าสูงมาก
คือสูงประมาณห้าเมตร ส่วนตัวผู้ชายคนที่เขาเมาแล้วไปฉี่เนี่ยคือนายมาวินวัย สี่สิบสี่ ปี สภาพเนื้อตัวก็มอมแมมแบบนี้นะคะ
ส่วนตัวแฟนสาวคนนี้คนนี้คือนางสาวบีนามสมมุตินะคะทั้งสองคนคือเลอะโคลนทั้งตัว
เจ้าหน้าที่ชาวบ้านกู้ภัยก็ต้องช่วยกันใช้บันไดอะค่ะหย่อนลงไปด้านล่างก่อนที่จะให้ทั้งคู่เนี่ยปีนขึ้นมาแล้วใช้รถดับเพลิงมาฉีดล้างโคลนออก
ทีนี้เบื้องต้นนะคะพอช่วยเหลือทั้งสองคนได้อย่างปลอดภัย
โดยเฉพาะผู้หญิงเนี่ยคือช่วยขึ้นมาได้อย่างปลอดภัยแล้ว
แต่แต่แต่การช่วยเหลือคุณผู้ชาย

เดี๋ยวให้คุณผู้ชมได้ดูบางช่วงบางตอนของการช่วยเหลือคุณพี่ผู้ชายหน่อย
ว่ามันทุลักทุเลขนาดไหนลองดูค่ะ
แทบจะจำสภาพเดิมไม่ได้ เออพี่มาทั้งตัว

แล้วบางช่วงบางตอนตอนที่เจ้าหน้าที่พยายามที่จะช่วยพี่มาวินบอกว่าอย่าดึงอย่าดึง
ไปดึงก็เดี๋ยวจะพัดตกลงไปอีกไง
ทีนี้เขาก็ใช้น้ำฉีดแบบนี้เหมือนบุสลีมากเลยนะคะ

เลยเหมือนกันมากเหมือนเป็นบุสลีภาคสองเลยค่ะ
ทีนี้หลังเกิดเหตุก็เลยสอบถามเพื่อนสักหน่อยเพื่อนของทั้งคู่
นางสาวอรวรรณวัยสามสิบสามปีเขาเล่าให้ฟังแบบนี้
เขาบอกว่าฝ่ายชายหรือว่าพี่มาวินเนี่ยเขาปวดท้องปวดฉี่
ก็เลยไปยืนฉี่แล้วก็พลัดตกลงไปส่วนแฟนสาวเนี่ยอยากจะไปช่วย
แต่พอลงไปช่วยด้วยความที่มันลึกถึงห้าเมตรทั้งคู่ก็เลยไม่สามารถที่จะขึ้นมาได้นะคะ
ก็เลยมีการประสานเจ้าหน้าที่เร่งช่วยเหลือเห็นบอกว่าพี่มาวินหรือว่าคุณมาวิน
ผู้ชายคนนี้มีอาการบาดเจ็บด้วยที่บริเวณขาขวา
เจ้าหน้าที่ก็ต้องเร่งนำตัวส่งโรงพยาบาลเพื่อไปรักษาต่อไป
ดื่มแล้วก็ระมัดระวังกันหน่อยนะคะ